คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นบนท้องถนนกันหน่อย
รถเมย์ค่ะ คือมีภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง ครับ
เดี๋ยวนี้นะรถทุกคันเขาต้องมีกล้อง
บันทึกภาพเหตุการณ์สำคัญเอาไว้ได้ตอนจังหวะที่รถเมย์พุ่งมาตรงนั้นตรงแยก
แล้วฝ่าไฟแดงดูค่ะ คันนั้นค่ะ

คุณรู้ไหมชนมอเตอร์ไซคันหนึ่งแล้วกลายเป็นมีคนเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้านี้เองนะคะตอนสักเจ็ดโมงเช้า
อย่างที่บอกกล้องหน้ารถซึ่งเป็นคันที่เขาจอดรอสัญญาณไฟอยู่ตรงนั้นบันทึกภาพไว้ได้
รถเมคันนั้นนะคะคุณผู้ชมลองดูนะ
คือมันเป็นจังหวะที่รถเมย์ออกตัวมา เอาจริงๆคือหลายคนบอกว่ารถเมย์สายสี่สิบ ครับ
อันนี้ฝ่าไฟแดงออกมาสุดท้ายกลายเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นที่ไหนแยกราชประสงค์
อาสากู้ภัยเข้ามาถึงค่ะก็มาช่วยเหลือ รถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็มีการร้องขอรถกู้ชีพนะคะจากโรงพยาบาลตำรวจไปช่วยเหลือด้วย
แต่เขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ อ้าวนี่แหละค่ะ
คือแยกตรงจุดนี้นะฮะคุณผู้ชมถ้าหากว่าใครนึกภาพไม่ออก
ลองดูภาพจากกล้องหน้ารถอีกสักครั้ง
แล้วเห็นไหมครับว่าฝั่งนี้คือไฟเขียวแล้วรถฝั่งนี้กำลังพุ่งออกไป
แต่ทำไมรถเมย์ฝั่งนู้นยังพุ่งมาแล้วก็ไปชนกับมอเตอร์ไซค์
บางคนเขาบอกว่าถ้าไปนั่งไล่เช็ค กล้องจราจรหรือว่าไฟจราจรกันจริงๆ
จังหวะนี้ฝั่งนี้เขียวเขาออกกันแล้ว มอเตอร์ไซค์ออกก่อนที่จะไฟเขียวหรือไม่ ใช่ ฝั่งนี้เขียว
คือบางคันเขาจะแบบยังไม่เขียวดีออกก่อน
ในขณะที่ฝั่งของรถเมย์เนี่ยคือคุณก็กะว่าจะเก็บเอาวินาทีสุดท้ายเลย
คือกะว่าขอเป็นคันสุดท้ายไปให้ทันรอบไฟแดงไฟเขียวรอบนี้ หรือเปล่า
คือจังหวะไฟเหลืองเนี่ยคุณนึกออกไหม

คือคือหลายคนก็คิดว่าฉันจะทันฉันจะทัน
แต่คุณไม่รู้จริงนะไอ้สองถึงสามวิสุดท้าย
ที่มันกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นไฟแดงเนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งเขาจะพุ่งออกมาหรือไม่
และในขณะเดียวกันหลายคนเคยเตือนนะคะว่า
เวลาจังหวะฝั่งที่เราอยู่เกิดเป็นไฟเขียวก็จริง

แต่รอสักสามวินาทีไหม

แต่อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้มีคนตายนะคะ
แล้วทราบเบื้องต้นด้วยว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนขับรถเมษายหนึ่งศูนย์
เขาบอกว่ากำลังจะไปสอบเลื่อนตำแหน่ง
แต่มาโดนชนเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
จบชีวิตอย่างน่าสงสารมากนะครับ
คุณผู้ชมครับส่วนเรื่องทางคดีก็คงต้องว่ากันไปตามกฎหมายครับผม